ยังไม่หมดค่ะเรื่องราวของความเชื่อความศรัทธาประเพณีดี
เราก็มีมานำเสนอตลอดเลยนะคะ
ที่นี่เขามีการเปิดงานอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมและประเพณีของมอนด้วย

ไปกันที่วัดใหญ่นครชุมอำเภอบ้านโป่งนะคะ
ที่นี่เขาจัดงานอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมประเพณีไทยมอน
ชื่องานก็คือเจี๊ยะโมงโร่งโม่นเดิงราชบุรีครับ
จัดขึ้นเพื่อเป็นการสืบสารประเพณีให้กับชาวไทยมอน
อาศัยอยู่ในลุ่มน้ำแม่กรองอำเภอบ้านโป่งนั่นเอง
ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็ยังคงอนุรักษ์สืบสารประเพณีดีเอาไว้นะคะ
ภายในงานเขามีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยคุณผู้ชม
เริ่มตั้งแต่พิธีกราบไหว้ขอพรหลวงพ่อพญาแลนะคะ
แล้วก็ปางพระพุทธศัยญาติ
แล้วก็ยังมีกิจกรรมต่างเนี่ยค่ะเดินขบวนแห่เข้าแช่สัมพันธ์เมื่อสักครู่นี้นะคะ
เป็นฝีมือจากชาวมอนทั่วประเทศเลย
ส่วนนี้ก็เป็นกิจกรรมที่สร้างความสนุกสนานเป็นการแสดงศิลปะวัฒนธรรม
อย่างเช่นการบันเลงเพลงปี่พาดการละเล่นเพลงพวงมาลัยการละเล่นเพลงรำโทน
หรือจะเป็นการแสดงรำราชบุรีแปดชาติภัณฑ์
มีศิลปะการแสดงที่สวยงามให้ได้ชมกันนะคะ
สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับผู้ที่เข้าร่วมงานเป็นอย่างมากเลยคุณผู้ชม
นี่ต้องมีของกินแน่เลยใช่แล้วค่ะ
จากการแสดงพื้นบ้านแล้วนะคะภายในงานเขายังมีการสาธิตการทำอาหารแบบ
ภูมิปัญญาท้องถิ่นใช้ครกกระเดืองใช้อะไรแบบนี้ในการทำ
มีซุ้มอาหารซุ้มจำหน่ายผลิตภัณฑ์ต่าง
เอาไว้ให้ผู้ที่มาร่วมงานได้ร่วมชมร่วมชิมร่วมช็อปกันแบบจัดเต็มเลย
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานประเพณีนะคะ
ที่แสดงให้เห็นถึงวิถีชีวิตวัฒนธรรมของชาวไทยมอน
แล้วก็เป็นการถ่ายทอดศิลปะทางด้านอาหารและวัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม
สืบทอดสู่เยาวชนคนรุ่นหลังสืบไปด้วย

อย่างที่บอกค่ะว่าประเทศไทยของเราเนี่ยมีหลายเชื้อชาติที่อาศัยอยู่ร่วมกัน
มีชาวไทยมอนที่อาศัยอยู่รุ่มแม่น้ำอย่างนี้ก็คือที่จังหวัดราชบุรี
เขาก็ยังคงมีการสืบสารอนุรักษ์ศิลปะประเพณีรวมถึงวิถีชีวิตต่างของชาวไทยมอนในท้องถิ่นเอาไว้
เพราะว่าอนุรักษ์เอาไว้ให้เยาวชนคนรุ่นหลังได้รู้ว่าสมัยก่อนเนี่ยบรรพบุรุษเรามีความเป็นอยู่

มันมีเสน่ห์จริงนะเวลาเราไปเที่ยวงานแบบนี้

บุรีแค่นี้เองของกินอร่อยเยอะเลยแล้วไปเรียนรู้วิถีชีวิตของชาวบ้านเขาด้วยนะ